มาถึงแล้วข่าวที่เราคุยกันตอนต้น
คุณยายอายุเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ

เป็นสิบเจ็ดรสี่

ตรวจสอบ

หยองเลย วัตถุต้องสงสัย

อ้าวถ้าเอาไม้เขียยกได้ก็ไม่ใช่แล้วดิ

เรื่องนี้เกิดขึ้นในเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงชนบุรีครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงสายของเมื่อวานพงหญ้าข้างทางครับหลังวัดเจริญธรรมหลังวัดซะด้วย
เออเบื้องต้นนะครับทีมกู้ภัยเข้าตรวจสอบเจอวัตถุต้องสงสัย
ห่อด้วยผ้าขาวเลือดแหละที่ที่อยู่เปื้อนอยู่เลือดเปล่าถูกทิ้งไว้ในพงหญ้า
เอาไม้เขียดิไม้เขียอ้าวเบานี่ว่ะ
เบาเอาไม้ยกได้งั้นไม่ใช่แล้วอย่างก็มาคลี่ออกดูซิ
ข้างในเป็นอะไรครับข้างในเป็นอะไรคุณผู้ชม
เป็นขวดพลาสติกแล้วมีเทปสายพันธุ์เอาไว้แบบ
ให้เป็นรูปร่างอะให้เป็น รูปร่างเหมือนตุ๊กตาอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อนทำไปทำไมอะ
คือจะบอกว่าพี่เบิร์ตถ้าเกิดจะบอกว่าเอ้ยฮาโลวีนมั้ง
แต่มันก็ผ่านมานานแล้วไงนี่คือเขาตั้งใจมาหลอกคนอื่นเหรอ?
เขาคิดว่าฮาโลวีนนั่นแหละแต่เอา มาทิ้งเอาไว้ เอาเหรอ
ฮาโลวีน๓๑ตุลาใช่ไหมเออแต่เอามาทิ้งไง
แต่มีคนเพิ่งเข้าไปเห็นไงเพราะเขาทิ้งเข้าไปไกลหลังวัดตั้งสิบเมตรไง
แต่เนี่ยคุณยายเดินไปหากุ้งหาไม้ฟืนไงนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
คุณยายหนูอายุเจ็ดสิบเอ็ดที่เบิร์ตบอกเนี่ยนะครับ
ชาวบ้านเนี่ยที่มาเห็นคนแรกบอกโอ้ฉันตกใจหมดเลยเบิร์ตเอ้ย
นะจับกุ้งในแหล่งน้ำเนี่ยอยากจะมาจับกุ้งแล้วเดินหาฟืนไปเป็นเป็นเป็นเชื้อเพลิงด้วย
ระหว่างทางก้มเงยอยู่โอ้โหมือทาบอก
มันต้องเป็นห่อศพเด็กแน่ตอนแรกท่านคิดอย่างนี้ฮะ
ไม่รู้ว่าใครเล่นพี่เลนเนาะ อ่า อ่าอ่าเหมือนเด็กเหมือนศพ เด็กอ่ามีผ้าแดงๆมีเลือดคล้ายๆเลือดอีกอ่า ใช่ ตกลงคือมันเหมือนเด็ก เออ แล้วก็ห่อได้เหมือนห่อศพ อยู่อะ แล้วแบบแล้วเหมือนเลือดเลยมั้ยอยู่ตรงนี้เลยอะ ลุ้นดิจ้องแล้วจ้องอีก จ้องแล้วจ้องอีก อ่าอ๋อมาลุ้นเลยทีนี้ อืม อืมอืม อืม จ้องแล้วจ้องอีกจ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง ว้าวุ่นกัน เลยทีเดียว เชียว เออแล้ว
ท้ายก็ไม่ใช่อืมขวด
ไม่ใช่ ครับก็เป็นขวดพลาสติกนะน่าจะนู้นแหละ
ทิ้งเอาไว้นะครับนี่